ใครกลัวตุ๊กแกยกมือขึ้น
สองข้างก็ได้แล้วปิดตาไว้ก่อน

ก็บอกว่าโอ้มันน่ารักจะตาย

เห็นไหมฮะว่ามันมีกี่ตัว

อ๋อ นึกว่าเป็นต้นไม้
คุณนึกว่าเป็นต้นไม้รากไม้อะไรเหรอไม่ใช่
คุณธรรมดานะถ้าเราเข้าห้องน้ำ
หรือว่าเดินไปหลังบ้านได้ยินเสียงตุ๊กแก
เราก็ส่องดูว่ามันมากี่ตัว

โนฉันน่ะดิฉันเสียงเดียวดิฉันก็กลัวแล้ว
แล้วนี่มากันเรียกว่าทั้งอะไรดีอะ กองทัพ มากันทั้งกองทัพอยู่ในห้องน้ำแบบนี้เกาะผนังเกาะเพดานเต็มไปหมดเลยนะครับนี่แหละครับคือ TikTok
ใช้คนหนึ่งเขาโพสต์ไว้และเขาเป็นเจ้าของคลิป
ซึ่งเขาก็ชอบโพสต์เกี่ยวกับตุ๊กแกนี่แหละฮะ

ของจริง คนที่เข้าไปดูก็เลยบอกว่าเนี่ย เหรอ
คนโพสต์เนี่ยเขาคงแบบว่าคุ้นเคยกับตุ๊กแก
หรือว่าคนโพสต์เขาเลี้ยงตุ๊กแกเปิดเป็นฟาร์ม
ให้มันอยู่อิสระอะไรแบบนี้เลยเหรอ
บาย ขอบาย บาย เออ ดิฉันก็บาย ด้วย
ไม่กล้าเลยนะฮะเจอตัวเดียวก็วิ่งแล้ว

แต่บางคนก็บอกน่ารักจะตายมาอยู่กันเยอะแบบนี้

เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมที่บอกว่าน่ารักหน่อยได้ไหม